สวัสดีค่ะได้เวลามากัดให้สะบัดกับเราสามคนใน คู่กัดสะบัดข่าวแน่นอนฮะ
บ่ายวันนี้มาเจอกันเจอกับผมชนะคุณชิสาและคุณจูด้งครับ
ใช่ครับคุณผู้ชมสามารถส่งไลน์เข้ามาพูดคุยกับพวกเราสามคนได้นะครับที่ ไลน์ แอดไทยรัฐทีวีครับ

เนี่ยบ่นว่าบ่ายแล้วง่วงเลย
จริงบ่ายก็แบบมันจะมีอาการง่วงนะ
ยิ่งทานมาอิ่มโดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวส้มตำเนี่ยถ้ากินตอนบ่ายตอนเที่ยง

เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราอยากอ่านข้อความอะไรที่มันทำให้ตื่นตาตื่นใจตื่นเต้น ส่งมามาปลุกพวกเรากันหน่อย บางทีก็บ่นไง
เห็นงานเป็นลม เห็น เห็น ยา ดม เห็น สู้ตาย ไม่มี ใครกล้าตบเลยมุก นี้ อ๋ อโอ เห็น ยาดมแล้วชื่น ใจ อ้าวเดี๋ยว้ เราจะไปดูกันหน่อยเพราะว่าวันนี้เรื่องราวข่าวสารของเรา

ที่เป่าไปบำบัดที
รีเกิดอุบัติเหตุรถกระบะชนท้ายกันแต่เรื่องดันบานปลายเพราะคนขับรถกระบะเมากร่างท้ากู้ภัยที่มาช่วยเหลือต่อยซะงั้น ผมบอกว่าพี่ เข้าห้องน้ำ

ถ้าอยากหายง่วงพาไปนี่เลยกระโดดหอ เฮ้ยตื่นเต้นน่ากลัวหวาดเสียวด้วย
หอนาฬิกา หอนาฬิกา ก็ใช่อะสิ เดี๋ยวมันก็สูงอยู่นะ
ไม่ใช่เป็นหอที่นักศึกษาวิชาทหารหญิงเขาโดด
แต่ว่าคุณผู้ชมงานนี้เล่นเอาซะครูฝึกเนี่ยหูแทบแตก
เพราะอะไรเดี๋ยวเรามาดูในช่วง

ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว

เป็นใครก็ต้องโหกเวกโวยวายนะคุณจูด้ง
ใช่มันเสียวนะคือผมล่าสุดเลยไปถ่ายสกรูปเกี่ยวกับอย่างนี้แหละ

ขาสั่นครับร้องหาแม่เลย
โอ้ใช่ไหมล่ะมันน่ากลัว

อันนี้คือมันต้องทำตัวตั้งฉากกับกับตัวตัวเหวตัวเนี่ย
หอมัน ทำให้เลยเพิ่มความเสี่ยวยิ่งขึ้น ค่ะ
แต่อันนี้ใช่ฮะเพราะว่าเชือกมันจะได้ตึง

ใช่แต่อันนี้น้องเขาเป็นนักศึกษาวิชาทหาร
คือไปฝึกที่เขาชนไก่ที่จังหวัดกาญจนบุรี
อันนี้สูงสามสิบสี่ฟุตแต่ระหว่างทางลงโอ้โห

ถ้าเป็นเราเองเรายังกลัวเลยนะคุณชิสาเนาะ
ความสูงเนี่ยมันเป็นเรื่องที่เข้าแบบเรียกว่า

สั่นขา คือบางคนสองเมตรก็หวาดเสียวแล้วอะ
เคยกันบ้างไหมทั้งสองท่านเคยทำกิจกรรมแบบนี้บ้างไหมฮะ
ผมก็เคยบ้างนะตอนนั้นลูกเสือแต่ก็ไม่ได้โดดประมาณนี้
โดดแบบที่มันไปข้างหน้านะที่เหมือนเป็นสลิงค์ไปข้างหน้านั่นน่ะ

แค่นั้นเออไอ้โหนอย่างนั้นแค่นั้นนะ

อุ้ย น้ำตาเล็ดออกมาอะไรเล็ด

กรี๊ดกรี๊ดมาก เออเข้าใจได้แต่ว่ากว่าที่เขาจะผ่านด่านทดสอบ เออ
แต่ละด่านมันก็ต้องพิสูจน์กันนิดนึง จะได้ออกมาแล้ว ใช่
อะเราแข็งแกร่งมากขึ้นนะ
ต่อไปสกิดยิ้มที่สองพาไปดูเรื่องนี้เขาไปสั่งเมนูนะฮะ
แต่ว่าตัวจิ๋วเด็กเสิร์ฟตัวจิ๋วถือเมนูมาครับ
โอ้โหทำเอาคนสั่งเสียวซีดเลยครับ
แล้วเด็ดไหมเมนูแต่ละเมนูฮะ

เมนูที่ดังมีอะไรบ้าง
เอาประทัด ระเบิด เออ

เมนูนี้มีอะไรมีอะไรขึ้นหน้าขึ้นตาบ้าง

ขึ้นหน้าขึ้นตาก็ตีนกาเนี่ยเพียบเลย

ได้ทานอยู่ สุดท้ายเมนูที่ทานคือข้าวไข่เจียว ง่ายสุดแล้ว เออแต่น้องเขาน่ารักนะ

ใช่น่าจะขำเป็นแบบขำให้ลูกค้าคลายเครียด

ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
อย่าเพิ่งเบื่อกันนะถ้าเราพูดถึงเรื่องของโควิด

คุณผู้ชมฮะสถานการณ์ของโควิดสิบเก้าเนี่ย

แต่เรื่องของเรื่องเราเนี่ยได้
พบกับเชื้อโอมิครอนสายพันธุ์ใหม่เกิดขึ้นอีก
มันมีจุดสี่จุดห้าจุดอะไรเรื่อยเปื่อย

แต่ไอ้จุดเก่าอย่างจุดหนึ่งจุดสองไอ้จุดสองนี่สำคัญ
เห็นบอกว่ามันมีการพัฒนาเป็น
ลักษณะมันเป็นยังไงติดตามกันหน่อยฮะ
น่าสนใจอยู่เหมือนกันสำหรับเรื่องนี้เลยต้องมาเล่าให้ฟังนะครับคุณผู้ชมครับ
จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
เดตสถานการณ์โควิดสิบเก้าเกี่ยวกับเชื้อโอมิครอน
และสายพันธย่อยที่พบใหม่ในประเทศไทยเรื่องนี้ควรต้องรู้ไว้
หนึ่งรายที่จังหวัดตรัง ซึ่งเก็บตัวอย่างโดยศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์
ที่ สิบสองทับหนึ่ง ตรังเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ครับ
กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข
ถอดรหัสพันธุกรรมทั้งจีโนมและอัพโหลดขึ้นบนฐานข้อมูลโควิดโลก
เรียบร้อยแล้วเมื่อวันที่สิบแปดกรกฎาคมนี้เอง
ก็มีการกลายพันธุ์ต่างไปจากไวรัสดั้งเดิมอู่ฮั่นประมาณเก้าสิบตำแหน่ง
เกิดขึ้นครั้งแรกในอินเดียแล้วตอนนี้ค่ะระบาดไปทั่วโลก
นักวิทยาศาสตร์สามารถเก็บตัวอย่างมาถอดรหัสพันธุกรรมได้ถึงสามร้อยสามสิบแปดรายแล้ว
อันนี้ข้อมูลวันที่สิบเก้ากรกฎาคมนะคะ
ฟังแล้วอาจจะยังงงเอ๊ะเราต้องรู้จักมันด้วยเหรอ
มันหลบเก่ง มันหลบภูมิเก่ง ดื้อวัคซีนดื้อยา อุ้ย ค่ะ
นี่มันเป็นแบบนี้มันเป็นคำถามว่ามันเป็นอย่างนี้จริงหรือไม่
เราก็กลัวดิ ใช่ไหมว่ามันจะหลบเก่งดื้อเก่งแล้วก็ตามยากหรือเปล่า นั่นสิ
เขาก็คาดว่ามันจะหลบภูมิคุ้มกันจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า
สายพันธุ์ก่อนหน้านี้ แล้วจะดื้อต่อวัคซีนที่เตรียมจากไวรัสอู่ฮั่นดั้งเดิม
ก็คือวัคซีนตัวเก่า แล้วก็ควรเลือกใช้ยาแอนติบอดี้สังเคราะห์
สอดคล้องกับโอมิคอนสายพันธย่อยที่ผู้ป่วยติดเชื้ออยู่
ก็ว่าง่ายถ้าเป็นเจ้าตัวนี้นะมันอาจจะดื้อกับวัคซีนตัวเก่า
ใช่เพราะว่าคุณเคยเคยรักษาเคยปราบกันมาแล้วมันก็เคยชินอะ
ร่วมด้วยกับยาตัวเก่าอาจจะเอามันไม่อยู่
ที่เคยระบาดในอินเดียถือว่าเป็นข้อมูลชั้นดี
เพราะว่านั่นคือประเทศต้นกำเนิดของมัน
แล้วมันไประบาดในช่วงเดือนมิถุนายนปีหกห้านี่แหละ
แต่ว่าการระบาดไม่ยาวนานแล้วก็ใกล้จะสิ้นสุดลงแล้วด้วย
นั่นหมายความว่ายังไงถ้าเกิดว่ามันเกิดระบาดในเมืองไทย

มันเลยทำให้เกิดการระบาดที่ไม่ยาวนาน
มันอาจจะเกิดการระบาดนั่นแหละแต่มันอาจจะระบาดไม่นานเหมือนอินเดีย
แล้วเราก็มีภูมิต้านทานมากขึ้น
ดังนั้นเนี่ยจึงย้ำเตือนกันตรงนี้แหละว่ายังไงฉีดไปเถอะวัคซีน

โอกาสที่จะเสี่ยงก็น้อยกว่าที่จะไม่ฉีด
แต่ก็ต้องบอกอย่างนี้เพราะการไปฉีดวัคซีน
มันต้องขึ้นอยู่แต่ละสภาพร่างกายของแต่ละคน
ไม่ใช่อยู่ฉันอยากฉีดเดินไปฉีดเลย
ผมแนะนำแบบนี้คุณไปตรวจร่างกายก่อน

บางทีมีโรคประจำตัวอะไรที่เสี่ยงหรือเปล่านะคะ

ยังไงก็ดูแลตัวเองให้ห่างไกลจากโควิด
รักษาความสะอาดให้ดีแล้วกัน นะคะถือว่าเปิดหัวม้วนมา จริงครับ

มีหนุ่มคนนึงค่ะเรียกว่าเขาหลอนยาค่ะ

มีทั้งค้อนมีทั้งมีดมีทั้งเขียวเอามาอลวาด
ทำลายข้าวของทำร้ายเพื่อนบ้าน
แล้วเหตุการณ์เกิดอะไรขึ้นต่อไปไปดูกันเลยค่ะ
โอ้นี่ที่ชี้นี่คืออะไร ความเสียหายที่เกิดขึ้นนี่เลย ทรัพย์สิน
ที่เสียหายจากหนุ่มคนนี้นะคะ
ค้อนลงไปปั้งอย่างนี้นึกว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าทอ
โอ้ย ถือค้อนลงมาฝ่ายฟ้าฟาด

ไปดูยัง ชอบชื่อเรื่องเขาจริงๆนะ ยังไม่ได้ดูเลย
แต่ว่านี่เป็นเรื่องจริงไม่ใช่หนังไม่ใช่ตัวแสดงอะไรทั้งนั้น
เป็นคลิปที่ชาวบ้านหมู่สี่ตะมนตนนทองอำเภอนายุงจังหวัดอุดรธานี
เขาถ่ายเอาไว้บันทึกพฤติกรรมของนายเอฟอายุสี่สิบสี่ปีคนนี้แหละ
สภาพนะของเอฟนะไม่ใส่เสื้อนะใส่แต่กางเกงขาสั้นสีดำ
ถือค้อนเดินไปเดินมาในหมู่บ้าน ไม่ถืออย่างเดียวหรอกจ้า ทุบทำลายทรัพย์สินชาวบ้านเขาด้วยอะ ครับ อะไรครับ
แล้วยังใช้มีดและเขียวไปฟันรถยนต์รถจักรยานยนต์ของชาวบ้านเขาเสียหายไปหมดค่ะ
ตอนนี้ชาวบ้านบอกโหยหวาดภาวะไปหมดแล้วค่ะ
โอ้นี่ดีนะถ้าไม่มีเด็กเดินไปเดินมานี่อันตรายเลยนะครับ
คือในเอฟเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาเสพยาเสพติดจนมีอาการทางประสาทครับนะ
มีอาการแบบนี้มาแล้วสองปีฮะมากกว่าสองปีนะครับ
แล้วก็มักจะถือมีดเดินรอบหมู่บ้านทำลายทรัพย์สินครับ
แล้วก็ข่มขู่ขอเงินชาวบ้านนะฮะ
กลางคืนเนี่ยยังไงส่งเสียงร้องทั้งคืนเลย โอ้ยคนจะนอน
เออไม่ได้นอนเลยเนี่ยพอตอนเช้าก็ออกมาเดินในหมู่บ้าน
เคยแจ้งตำรวจสพนายูมาแล้วให้มาควบคุมตัว
แต่ว่าไม่กี่วันก็ปล่อยตัวออกมาฮะ
ไปถามคุณคนนี้บ้างนายนรงศักดิ์จันทบุตรอายุสี่สิบเอ็ดปี
เป็นเจ้าของรถกระบะมิซูบิชิไททันสีเขียว
เนี่ยคันนี้นะคะเขาบอกว่าบริเวณท้ายรถเนี่ย
มีร่องรอยที่ถูกนายเอฟเอามีดฟันเป็นแนวยาวค่ะ

เสียหายหมดเลยอะเขาก็เล่าอีกนะว่านายเอฟเนี่ย
เดินถือมีดและเขียวเข้ามาฟันที่ต้นกระท้อน
เอาไปฟันต้นกระท้อน เออต้นกระท้อนยังพออะทำใจได้
แต่สักพักเดินมาที่ข้างรถยนต์ของเขาแล้วก็ทำลายขึ้นมาแบบนี้
เขาบอกไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่โอเค
ชาวบ้านเนี่ยเขาก็บอกเลยว่านายเอฟชอบเสพยาบ้า
ก็เลยกลัวไม่กล้าเข้าใกล้ด้วย
โอ้เนี่ยรถใครใครก็หวงเนี่ยฮะ
ส่วนบ้านของนางเกดมณีอายุหกสิบสี่ปีครับ
ที่อยู่ใกล้กับบ้านของนายนรงศักดิ์
ก็ถูกนายเอฟเนี่ยเอาค้อนทุบครับ
นี่ นี่ฮะกระจกหน้าต่างนี่เห็นไหมฮะ

และไม่พอแค่นั้นนี่นี่นี่
ยังไง ถูกโยนก้อนหินด้วยนะไม่ใช่ลูกเล็กนะฮะ
ลูกใหญ่นะฮะ โยนไปที่หลังคาบ้านด้วยนะครับ ครับ
แล้วก็นายเอฟเนี่ยนะครับยังเอามีดเนี่ยนี่คือก้อนหินเห็นไหม

โอ้ถ้าทะลุมาโดนหัวนี่จะเป็นยังไงครับเนี่ย นะโอ้ยนี่ นั่นดิ
แล้วเสร็จแล้วนะฮะไม่พอนายเอฟเอามีดมาฟัน
รถจักรยานยนต์เสียหายด้วย โอ้โหตนก็ตกใจมาก อืม
เพราะตอนนั้นเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่บ้านคนเดียวครับ
ก็เลยรีบวิ่งออกมาเพราะว่ากลัวว่าจะเกิดอันตรายนะฮะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้เสียหายสักนิดหนึ่งครับ
โมโหมาแต่พุ่นล่ะ ด่ามาเก่งเก่งใส่ต้มแล้วก้อนหินแล้วก็ใส่นี่อีกยายก็หลบแล้วเพราะว่ายานมันทื่อกันหน้าเนาะ กระจกนะ แล้วมันก็แล่นไปหน้าบ้านมันสิไปทำละมันก็แล่นไปหน้าบ้านแล้วไปเอาอัน เที่ยวกับมีดอยู่บ้านมันมา ที่มาฟันรถ มาฟันรถยายก็โอ้ยบอกกล้าออกมาเพราะว่ายานอยู่คนเดียวลูกก็บ่อยู่ โอ้ให้ งานนี่ โอ้โห นี่มันคือความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของชาวบ้าน โอ้ย เนี่ย
ใช่ครับอันนี้ทางด้านคุณแม่ของน้าเอฟเนี่ย
เขาบอกว่าตนเองถูกชาวบ้านมาต่อว่าตลอดเลย
เรื่องพฤติกรรมของลูกชายเนี่ยนะถ้าเสพยาจะมีอาการทางประสาท
แล้วก็ไปก่อเหตุทำลายทรัพย์สินชาวบ้าน
จนเป็นที่หวาดภาวะนะครับ ค่ะ
แม่เนี่ยเขาบอกหมดปัญญาแล้วอยากให้หน่วยงานเนี่ย
เอาลูกไปรักษาหน่อยที่ลูกเป็นแบบนี้ก็เพราะพิษของยาบ้า
ทั้งที่เมื่อก่อนเนี่ยเขาบอกนะลูกเป็นคนดีมาก
แต่เห็นบอกว่าปีสองปีหลังหลงผิดไปใช้ยาเสพติด
แบบนี้ถ้าภาษาชาวบ้านนะคือเสพจนสมองพังไปแล้ว
เอองั้นฟังคุณแม่หน่อยไหมคะ

เอายาให้กินก็คือเก่ามัน ส่วนมากมันก็กินยามาหั่นละเนาะ
คันบ่มียามามันก็บ่มีอันเกิดขึ้นดอก
ลูกก็เป็นคนดีคนดีตะกี้ก็ได้
จังไดว่าสองสามปีนี่ล่ะโอ้ยบ่ไหวบ่ไหว
จั่งใดอยากให้ช่วยเหลือหั่นล่ะ
อยากให้ช่วยเหลืออยากให้รักษาอยากให้ดีขึ้น
เพราะว่ามีไผลูกก็ได้มีเพราะนี่ละ

ดังนั้นก็อาจจะวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยบำบัดต่อไปด้วยค่ะ
ใช่ครับคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้ครับ
คือเกิดเหตุรถกระบะชนกันครับ
ทีนี้กู้ภัยเขาเข้ามาเพื่อที่จะอำนวยความสะดวก
แต่กลับถูกรถกระบะคันหนึ่งครับ
ต่อว่าแล้วก็ท้าต่อยด้วยครับ

แต่ว่าน่าเห็นใจพี่กู้ภัยนะอุตส่าห์มาช่วย

นี่นะฮะเหตุการณ์นี้เป็นคลิปของอาสากู้ภัย

ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยครับเขาเข้าไปช่วยเหลือ
พอเจ้าหน้าที่กู้ภัยไปถึงเนี่ย
แบบหยาบคายแบบในคลิปเลยเออถามว่า สดเหรอ อา
อะไรอย่างเงี้ยฮะโอ้โหเจ้าหน้าที่ก็พยายามพูดดีๆนะ
ทำท่าทางเหมือนจะเข้าไปต่อยฮะจนเพื่อนเนี่ย
ต้องห้ามไว้นะครับ อะคุณผู้ชมฮะเจ้าหน้าที่อาสาสมัครปอเต็กตึงนะฮะ
จุดหินกองของสระบุรีเนี่ยก็คือคนที่เขาถ่ายคลิปที่ชื่อว่า
นายอธิพัฒน์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าหลังจากได้รับแจ้งว่ามีอุบัติเหตุ
ตัวเขานะแล้วก็ทีมกู้ภัยเนี่ยรีบเดินทางไปยังที่เกิดเหตุเลย
ตอนแรกอะไม่รู้หรอกนะว่ามีคนเจ็บหรือเปล่า
แต่รีบไปตรวจสอบก่อน แล้วยังไงล่ะก็ตั้งใจว่าถ้าไม่มีผู้บาดเจ็บ เมาครับ
ไม่เป็นไรยิ่งดีเลยเขาจะได้ช่วยอำนวยเรื่องของการจราจร
รถมันชนกัน แล้วยังไงอะเกิดมัน รถติดขึ้นมา ค่ะ มี ปัญหา
จะเดินทางลำบากแล้วยิ่งกลางค่ำกลางคืนถ้าไม่ส่งสัญญาณ
เดี๋ยวมันจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน แต่มันก็ไม่เป็นอย่างที่คิดนะ

ไปถึงที่เกิดเหตุมีผู้ชายคนหนึ่งอาการคล้ายเมาเลยนะ

บอกว่าคนนั้นท่าทางเหมือนเมาเดินปรีมาหาเรื่องด่ายาบคาย
นี่แล้วก็ยังมีการถามกู้ภัยด้วยนะบอกว่า

มาใหม่ รอประกันอยู่ เออ
เอาแต่เขามาอำนวยความสะดวกไงพี่ใจเย็นก่อนเพราะว่าอะไร
กู้ภัยเขาก็พยายามใจเย็นพูดคุยแล้ว

สุดท้ายก็ตามในคลิปไม่ขอพูดเพิ่มเติมเดี๋ยวจะหาว่าไปปักปำกัน

ขณะที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยเห็นแบบนี้ทำยังไง
เขาไปแจ้งความไว้ที่สพนแคร์แล้วนะฮะ
ส่วนทางคดีเนี่ยพนักงานสอบสวนนะฮะอ่า
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ของคนขับรถทั้งสองคัน
ไม่พบปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกาย

มีปริมาณแอลกอฮอล์ในร่างกายถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์
คนที่เราเบอร์หน้าไว้นั่นแหละ คนนี้แหละ
แต่อย่างนี้ฮะตัวเขาเองน่ะ
เขาบอกว่าเขาไม่ใช่คนขับ

แต่อย่างนี้ฮะล่าสุดตำรวจสภหนองแคร์นะฮะ
ก็ได้เชิญตัวคู่กรณีทั้งคู่
นี่แล้วอีกคนนึงเป็นเหมือนกับหัวหน้าของทีมกู้ภัย

นี่ฮะทางด้านเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ยอมถอนแจ้งความ

ต่อไปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเลิกกินเหล้า
ยกมือ ขอโทษซึ่งกันและกันพนมมือเลย

ส่วนอีกคนที่เมามานะที่พูดจาไม่ดี

ต่อไปพี่จะไม่แล้วไม่ดื่มแล้ว
เลิก เหล้าเลย ไม่ไม่ดื่มเหล้าแล้ว เออโอ้

เขาพูดเล่นคือเรื่องของเรื่องน่ะ

ยังคิดแบบนี้ครับ
มีปัญหาแบบนี้แหละเพราะฉะนั้นเมาไม่ขับเดี๋ยวก็จะได้ไม่ต้องเกิดเหตุอารวาสกันด้วยนะคะ มาเรื่องนี้บ้างครับเป็นข้อพิพาทที่จริงๆแล้วมันเกิดมานาน ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องคอนโดครับ
คนที่เขาอาศัยอยู่ที่คอนโดเขาไปร้องเรียน

เวลาเขามีการสวดศพหรือจัดงานเสียงดัง
ไปร้องเรียนกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นอะไรที่นานมากแล้ว

แต่ทางวัดเขาก็มาร้องเรียนเพิ่มเติมว่าเอ๊ะ

หนังสือมาวัดเตือน
เตือนให้วัดทำเสียงให้เบาลงหน่อย

คลิปที่เป็นต้นเรื่องว่าสาวคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ที่คอนโด

โวยวายถึงที่วัดในช่วงที่เขากำลังมีการจัดงานศพว่าเสียงดัง

ครับ แต่คนที่บอกว่าเสียงดังคอนโดเขา ผมให้คุณไปฟ้องผมเลย ให้คุณไปฟ้องผมเลยครับ ผมแค่ครึ่งชั่วโมง ผมใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง คุณคะคุณไม่มี คุณก็ต้องเข้าใจเหตุผลของทางวัดด้วย โอ้โห คลิปนี้บอกไว้ก่อน มันอาจจะดูเหมือนว่าเป็นข้อพิพาทที่นานพอสมควรแล้วนะ

แต่อย่างนี้ฮะมันเป็นเหตุการณ์ที่ลูกบ้านในคอนโดแถวนั้น
แล้วก็ชาวบ้านในชุมชนบางสแก่

เนื่องจากลูกบ้านของคอนโดพยายามที่จะมาขอเคลียร์กับทางวัด
บอกว่าช่วยลดเสียงลงหน่อยได้ไหมในการสวดศพ
นอนไม่ได้เลยได้รับผลกระทบเสียงมันดัง
แต่ในช่วงของการเจรจาดูเหมือนว่าจะตกลงกันไม่ได้นะคุณชิสาคุณจูด้ง
เหตุการณ์นี้เขาว่ากันว่าเกิดขึ้นในช่วงกลางเดือนเมษายนที่ผ่านมา

มีการแชร์ขึ้นมาอีกครั้งในโลกโซเชียล
พอเป็นเรื่องอย่างนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังวัดบางสแก่นอกย่านตลาดพลูกรุงเทพนี่แหละค่ะ
แค่คลองหนึ่งสายกั้นเท่านั้นเลย
วัดอยู่ฝั่งกระโน้นคอนโดอยู่ฝั่งกะนี้

เจ้าหน้าที่นะคะทางนักข่าวของเราไปพูดคุยกับนายประพันธ์ฉาคำ
อายุห้าสิบสี่ปีเป็นประธานกลุ่มชุมชนคนรักบางสแก่
อะเล่าให้ฟังว่าอย่างนี้เหตุการณ์ในคลิปเนี่ย
มันเกิดขึ้นตอนที่ทางวัดเขากำลังจัดงานศพแล้วก็กำลังจะกรวดน้ำ
อยู่ในพิธีแล้วล่ะ ก็จะจบอยู่แล้วแหละ
ระหว่างนั้นผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมาจากคอนโดแล้วมาบอกว่าเขาเนี่ยอยู่ที่คอนโดข้างวัดเนี่ย
แล้ววัดนี่นะส่งเสียงดังรบกวนเสียงสวดเข้าไปในสมองเขาแล้ว
เขาบอกไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้ก็เลยลงมาพูดคุยเจรจานี่แหละค่ะ
เออแต่จริง ก็คิดว่าในวันนั้นที่เจรจากับผู้หญิงคนนั้นน่ะ แต่ว่า น่าจะจบแล้วอะ
แต่เหมือนมันไม่จบไง เพราะว่า เดือนมิถุนายน ก็นั่นน่ะสิจนกระทั่ง ค่ะ
มิถุนายนที่ผ่านมาเมื่อไม่กี่เดือนเนี่ยคุณผู้ชมฮะ สำนักพุทธฮะ
ส่งหนังสือมาให้กับทางวัดชี้แจงเนื่องจากมีคนไปร้องเรียนว่า
วัดเสียงดังอยากให้ลดเสียงลงตั้งแต่ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดก็คือช่วงเดือนกันยายน
แล้วก็ตุลาคมปีที่แล้วนะคือประมาณว่ามันข้ามเกี่ยวปีที่แล้วเลย
ที่มีการร้องเรียนมานะฮะแล้วยังไงต่อล่ะ คือทางวัดเนี่ยนะฮะ
เขาก็บอกว่าจริงเขาก็จัดเรื่องของการทำกิจกรรมให้เสียงมันลดน้อยลงแล้วนะ
ค่ะแล้วดูเหมือนว่าทางวัดก็เจรจาพูดคุยกับคนที่อยู่ที่คอนโดอืม
เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เหมือนว่าเรื่องนี้มันจะจบแล้ว ก็นั่นน่ะสิคะ
ทำไมอยู่อยู่มีหนังสือแบบนี้มา คือทางวัดเนี่ยบอกว่ากับชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย
อยู่กันมานานถ้อยทีถ้อยอาศัยคุยกันมาเข้าใจได้แต่คนที่เป็นปัญหาเนี่ยน่าจะอยู่ที่คอนโด
คือเขาบอกว่าวัดมาก่อนคอนโดมาทีหลังไง แล้วเขาไม่อยากให้มีปัญหาเพราะอะไร นั่นไง
เกิดมันเป็นปัญหาเนิ่นนานไปเดี๋ยวคนในชุมชนกับคนที่คอนโด
จะทะเลาะกันเองนะ เอาไปลองฟังเสียงกันนะฮะ ก็นั่นสิคะ
เขาก็ลงมาแล้วก็มาต่อว่าว่าทำไมทางวัดเนี่ยถึงถึงเปิดเสียงเสียงดัง
ว่าเขารบกวนเวลาที่เขาจะพักผ่อนหรือเขาจะหลับนอนเขาก็เขาก็ไปที่สำนักพุทธ
เราก็คิดว่าเขาจบแล้วเขาบอกว่าในช่วงที่โควิดสิบเก้าระบาดหนัก
ช่วงโควิดสิบเก้าระบาดหนักมันเป็นเดือนมันเป็นเดือนกันยาเดือนตุลา
หนังสืออันเนี้ยมันมันมันมันมันเพิ่งมาแล้วก็เขาก็ให้เจ้าอาวาสเนี่ยทำหนังสือชี้แจง
คือตรงนี้มันทำให้ชาวบ้านมีความรู้สึกทางจิตใจแล้ว ว่าคุณกำลังย่ำยีทางศาสนาพุทธเราหรือเปล่า
อย่างที่ผมบอกไหมชาวบ้านในพื้นที่คือเขาก็ผูกพันกับวัด ใช่
แล้วเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาต่อเนื่องไม่ไปชอบใจคนที่อยู่ในคอนโดมันจะกลายเป็นปัญหานะ
แล้วอยู่ชุมชนใกล้กันไงก็อาจจะเป็นปัญหาบานปลาย
แบบนี้ต้องพูดคุยกับตัวแทนของคนในคอนโดก็คือนิติ
ใช่ค่ะเขาก็พยายามที่จะมาเคลียร์นะคะพยายามที่จะมาคุยให้นะคะ
เนื่องจากว่าอยากจะให้ปัญหานี้ลดลงค่ะ
ลูกบ้านเองเขาบอกว่าเออก็เข้าใจแหละแต่ว่าเขาก็ได้รับผลกระทบไง
เนื่องจากว่าอยู่คอนโดก็อยากจะพักผ่อนนะเนาะ
แต่สุดท้ายเนี่ยให้ทางนิติมาคุยก็คุยกันไม่ได้ตกลงกันไม่ได้ด้วยเหมือนกัน
เออนะคะทีนี้ยังไงต่อคะ ลูกบ้านอืม
ลูกบ้านก็ยังดำเนินการร้องเรียนต่อไป โอ้โห
ยังคงร้องเรียนต่อไปนะคะทางนิติเองก็ยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่องเหมือนกัน
นะคะทางคอนโดยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
ไม่ได้เป็นผู้ร้องเรียนไปที่สำนักพุทธ
เออแล้วไม่ทราบด้วยว่าใครเป็นคนร้องเรียน ปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้
คือเขาอยากให้คนที่ไปร้องเรียนแล้วทำให้ทางสำนักพุทธต้องออกหนังสือนี้ออกมาเนี่ย
อยากให้คนนั้นเนี่ยไปถอน ไปถอนคำร้องออกได้ไหม ถอนคำร้อง
ชาวบ้านในพื้นที่ระแวกนี้เนี่ยที่เขาผูกพันกับวัดเขาไม่สบายใจไง
แล้วอีกอย่างหนึ่งนะก็คือคนส่วนใหญ่คนในคอนโดเนี่ย
ก็เป็นคนในพื้นที่ที่เขามาซื้อคอนโดเอาไว้
มันก็มีเหมือนกันกับคนที่เขาอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วสุดท้ายก็ไปอยู่ที่คอนโด
ใช่ค่ะเป็นปัญหากันอย่างนี้ส่วนพระลูกวัดว่าไงคะ
นี่ทางพระลูกวัดนะฮะก็บอกว่าหลังจากได้รับหนังสือมาเนี่ย
ตอนนี้เนี่ยนะฮะทางวัด ก็ได้ทำหนังสือชี้แจงไปทันทีนะว่า ค่ะ
สรุปแล้วเนี่ยสถานการณ์ตอนนี้ในพื้นที่เนี่ยมันเป็นอย่างไร
ก็อยากจะให้ไกลเกลี่ยจริงไม่อยากให้มีข้อพิพาทระหว่างกัน
สุดท้ายเดี๋ยวมันไม่ลงตัวขึ้นมามันจะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้นะ
แล้วพูดถึงเรื่องของการจัดงานไม่ว่าจะเป็นงานบุญงานบวชงานศพต่าง
ทางวัดเขาบอกมีการขออนุญาตทางพื้นที่แล้วนะ
ว่าจะเป็นสอนอตลาดภูก็ตามหรือว่าสำนักงานเขตธนบุรี
คือเขาก็ดำเนินการไปตามข้อกฎหมาย สำคัญที่สุดอยู่อย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยเนาะ
ค่ะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องการปลดทุกข์
แต่งานนี้ทุกข์หนักกว่าเดิม ยังไงครับคุณชิสา
คุณลุงคนนึงไปปลดทุกข์นะเข้าซ่วมอยู่ห้องน้ำชั้นสอง
แต่ระหว่างกำลังนั่งปลดทุกข์อยู่นั้นซ่วมชั้นสองถล่มลงมาค่ะ
คุณผู้ชม สภาพเป็นอย่างที่เห็นนี่เลยอะ
มันยิ่งกว่าคำว่าซ่วมแตกอีกนะ ซ่วมพังซ่วมถล่ม มันคือ
คุณคิดดูนะจากชั้นสองก็ราวสักสองเมตรกว่าได้แหละ
แล้วน่าเห็นใจค่ะลุกไม่ขึ้นหรอกครับเจอแบบนี้โอ้ย
ระบมไปทั้งตัวสิคะงานนี้กู้ภัยต้องมาช่วยเหลือ
นายเฉลิมคงสมพัฒน์อายุห้าสิบห้าปีค่ะซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่หก
ตำบลระสมอำเภอภาชีจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับหลังจากที่ไปเข้าห้องน้ำ
ห้องน้ำคอนกรีตที่อยู่ชั้นสองของบ้านสูงประมาณสักสามเมตร
นั่งอยู่ดีดีเอ้าถล่มลงมาซะงั้น ยังไง เฮ้ย
แล้วคุณขาพอถล่มลงมาปุ๊บมันก็จะมีเศษปูนโถส้วมถังน้ำ
แต่ละอย่างเนี่ยมันมีน้ำหนักแล้วมันก็บาดแล้วถล่มลงมากับพื้นแบบนี้
คุณคะสภาพ นี่เอาดูเอา ทะลุลงมาอย่างนี้เลยคุณจูด้ง
โอ้โหน่าสงสารนะฮะนี่ครับทางด้านนางสาวบุญช่วยอายุห้าสิบสามปีนะฮะ
ญาติผู้บาดเจ็บเนี่ยเขาบอกว่านายเฉลิมผู้บาดเจ็บนะฮะ
พักอยู่ในบ้านเพียงคนเดียวครับส่วนห้องน้ำเนี่ยสร้างอยู่บริเวณชั้นสอง
เป็นห้องน้ำคอนกรีตนะฮะสภาพเนี่ยออกเก่าแล้วนะครับ
มีอายุการใช้งานมานานกว่า ยี่สิบ ปีนะฮะซึ่งห้องน้ำครับ
ชำรุดหนักมาตั้งแต่นู่นนะฮะน้ำท่วมเมื่อปีห้าสี่ แต่ไม่ได้ซ่อมไง โอ้โห
นั่นไง นายเฉลิมเนี่ยก็ใช้มาเรื่อยๆใช้จนชิน

แต่ก็เข้าใจเขานะบางทีอาจจะเป็นเรื่องของการที่แบบว่า
ปล่อยป่าละเลยก็ส่วนหนึ่งแต่บางทีเรื่องของทุนทรัพย์ล่ะ
เขาอาจจะไม่มีเงินมาทำการซ่อมแซมก็ต้องทนใช้หรือเปล่า
ค่ะแล้วสุดท้ายเราอะทนได้แต่โครงสร้างห้องน้ำอะ
มันทนไม่ไหว แล้วไง มันไม่ไหวแล้วมันสลายร่างพังถล่มลงมานะคะ เออ
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยนะคะคือเสียงมันดังโครมอะ
ชาวบ้านเนี่ยเขาได้ยินเสียงดังถล่มรวมถึงเสียงร้องขอความช่วยเหลือของนายเฉลิมด้วย

ชาวบ้านก็รีบมาเลยค่ะช่วยกันเอาเศษอิฐเศษปูนอะไรเนี่ยพวกโถส้วมต่างๆเนี่ย เออ
ออกจากที่มันทับถมนายเฉลิมอยู่นะคะ
จากนั้นก็แจ้งพี่กู้ภัยให้นำตัวส่งโรงพยาบาล
คุณอาการไม่ใช่น้อยนะคะ ยังไงบ้าง
กระดูกซี่โคงข้างขวาหักเอ็นขาข้างซ้ายฉีกนะคะ
นั่นไง เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
ก็ต้องฝากเตือนนะสำหรับใครที่มีเป็นบ้านสองชั้น
ที่แบบว่าพวกยกสูงขึ้นเพื่อหนีน้ำน่ะ
อันนี้ต้องระวังเลยนะ บ้านมันเคยโดนน้ำท่วมไง ต้องตรวจสอบหน่อย
ไม้มันกัดมันก่อนหมดแล้วอะ
ก็ต้องหาวิธีการซ่อมแซม ใช่ครับถ้าล่วงลงมานี่เจ็บนะนะครับผม
ไปดูเรื่องเตือนภัยสักหน่อยคุณผู้ชมครับ
รถจักรยานยนต์จอดอยู่ดีจอดติดไฟแดง
รถบรรทุกครับมาจากไหนไม่รู้ชนอย่างจังเลยฮะ

เกือบเลยอะ กวาดเลยนะเนี่ย

แล้วมันไม่มีท่าทีว่าจะหยุดด้วยไม่รู้ว่ายังไง
แต่ว่านี่ฮะกล้องวงจรปิดครับ

ขณะที่รถจักรยานยนต์สองคันเนี่ยเขาจอดติดไฟแดงอยู่
แต่ว่ารถอีกคันหนึ่งฮะจู่ครับ
โอ้โหเป็นรถสิบล้อของบริษัทแห่งหนึ่ง
ขับมาครับพุ่งชนท้ายรถทั้งสามคัน
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ที่จอดอยู่ตรงกลางอะนะ
มีผู้หญิงเนี่ยสองคนนะฮะเสื้อสีเขียวสังเกต

แล้วก็เกือบเหยียบร่างของคนซ้อนด้วย

แต่โชคดีว่าแค่บาดเจ็บนะครับผม
บริเวณแยกไฟแดง

เกือบเลยนะดีนะที่ยังมีสติแล้วก็คลานออกมาได้

เหตุเกิดตรงไหนนะที่บริเวณแยกสัญญาณไฟใช่ไหม
ใช่ครับบริเวณแยกสัญญาณไฟ
บ้านครองรังที่พื้นที่หมู่สิบ
อำเภอศรีมหาโพธิ์ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับ ค่ะ
พอเหตุมันเกิดแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็ไปดูกันหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับ
คุณผู้ชมครับเขาบอกว่าอย่างนี้ฮะ
รถยนต์ทะเบียนขอไข่ชอชิงสามห้าสามห้าชนบุรีเนี่ยถูกชนท้ายนะ
ตรงนี้มีแต่ความเสียหายเพราะไม่มีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ

ส่วนสิบล้อเนี่ยก็จอดอยู่ตรงนี้ทะเบียนแปด
เป็นคันต้นเหตุนะฮะจอดอยู่ตรงนี้ครับ
ส่วนรถจักรยานยนต์ทะเบียนเจ็ดดกไก่ดเด็กสามสี่สามศูนย์กรุงเทพ
นี่โดนเหยียบอยู่ตรงนั้นน่ะ น่ากลัวมากนะครับ โอ้โฮ
เจ้าของรถที่เป็นผู้หญิงอยู่ในอาการตกใจแล้วบอกว่าเพื่อนเธอ
ที่ซ้อนท้ายมาที่เห็นในคลิปว่าเหมือนเกือบโดนเหยียบนั่นน่ะ อ่า

ขณะที่รถจักรยายนต์อีกคันหนึ่งที่อยู่ใกล้
ที่เห็นว่าน่าจะเป็นคันแรกที่โดนชน
เนี่ยฮะต้องเข็นเอาไว้ไปอยู่ข้าง
เพราะว่าโดนชนอยู่เหมือนกันค่ะโอ้โหน่ากลัวโอ้โห
ทางด้านคนขับรถสิบล้อเขาบอกว่าขับรถออกมาจากกบินบุรีครับ
จะไปรับของที่นิคม สามศูนย์สี่ นะฮะเพื่อมาเมื่อมาถึงที่เกิดเหตุครับ
เบรกไม่อยู่ทำให้พุ่งชนรถทั้งสามคันที่จอดอยู่
นี่นะฮะซึ่งตำรวจสภศรีมหาโพธิ
ก็จะเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชม
ก็ยังเคราะห์ดีอยู่อย่างที่รถคันนี้ไม่ได้มาเร็วนะ
แต่เหมือนประมาณว่าเบรกแตกเอาไม่อยู่
คุณผู้ชมเรื่องของการขับขี่บนทางสาธารณะที่เป็นทางชุมชน
อันนี้ต้องระวังโดยเฉพาะยิ่งที่เป็นสี่แยก
ถ้ามาเร็วในทางชุมชนโอกาสเกิดอุบัติเหตุก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ
ไม่ได้บอกนะว่าใครผิดใครถูกแต่คุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่ง
ทางที่เป็นทางชุมชนมันมีโอกาสแบบนี้ครับ

ที่บางครั้งบางคราจะมีรถ
ว่าจะเป็นรถยนต์จักรยานยนต์หรือจักรยาน

แล้วถ้าเกิดคุณมาเร็วหลบไม่ทันหรอกครับ
ชนแน่ฮะจากในคลิปเนี่ยนะฮะ
รถจักรยานนะฮะปั่นออกมาจากซอยถูกไหม
ค่อยปั่นออกมาแหละผมไม่แน่ใจเขามองหรือว่าไม่มองทาง
เพราะว่าในคลิปเราเห็นไม่ชัดค่ะแต่สิ่งที่ชัดคือรถมอเตอร์ไซค์อ่า
โอ้โหมาอย่างไว แล้วชนล้มลงไปทั้งคู่ อย่างไวเลยค่ะ เกี่ยวกัน
บาดเจ็บทั้งคู่นะครับ เนี่ยฮะเอามาเตือนภัยกันครับ ค่ะ
ในเขตที่เป็นชุมชนเบาได้เบาครับ
ดีที่สุดเราจะได้ปลอดภัยทั้งตัวเราและคนอื่นด้วยครับ
เตือนกันอีกเหมือนกันไม่ใช่แค่รถที่ต้องระวัง
บางทีสัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้มันเกิดพยศขึ้นมา
แต่วัวนี่แหละค่ะพยศได้เหมือนกัน

วัวมันพยศหรือยังไงเนี่ยคุมไม่อยู่เลยค่ะหลายคนเห็นคลิปนี้เป็นห่วงว่าเด็กเลี้ยงวัวคนนี้จะเจ็บหรือเปล่าเป็น
อะไรไหมแต่เจ้าของคลิปน้องคนนี้คนที่เขาเลี้ยงวัวเขาบอกปลอดภัยดี
ผมยังขำเลยเออมันเป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เนอะ เออเลี้ยงฟาร์มวัว เราก็ต้องมี เรื่องที่เกิดขึ้นได้ โคมันพยศ
วิธีการจัดการ อ่า ทำไงฮะ นี่ถ้าโคพยศนะ แก้วช็อตหนึ่งใบแล้วพันด้วยแบงค์ห้าร้อยไม่ก็แบงค์พันยื่นไปเลย รับรองคุยกันง่าย อะไรอะ ไม่น่าจะใช่โค เฮ้ยดูวันนี้เออดับเบิลโคโยตี้ครับแม่เออคนนี้เที่ยวจนชิน เนี่ย
ไม่ได้ฟังเพื่อนเขามาอีกที เล่าจะเช่าเชี่ยวชาญ
คุณผู้ชมไปดูเรื่องเตือนภัยอีกหนึ่งเรื่องครับบ้านใครมีคนเท่าคนแก่ต้องระวังนะครับ
เพราะว่าบ้านนี้เนี่ยอยู่ครับคนแก่รายนี้สะดุดเชือกที่ผูกกับหมานะฮะ
โอ้โหเนี่ยฮะ เจ็บน่าดูนะคะ
คือบางทีไม่ทันสังเกตอะเนาะจูด้งเนาะ ใช่ครับแล้วเหมือนสายมันจะเลียบไปกับพื้น
แต่ความจริงแล้วมันก็ นิดเดียวอะ สะดุดนิดเดียวล้มเลย แล้วล้ม เลยอะ
คือภาพนี้เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของภายในบ้าน
พร้อมกับข้อความระบุว่าโซ่หมาเป็นเหตุ
เนี่ยฮะดูจากภาพคือคุณยายเขาไม่ได้ทันได้มองหรอกฮะ
ว่ามี สายจูงน้องหมาอยู่หรือเปล่า ค่ะ
จังหวะเดินเนี่ยก็ทำให้สะดุดแล้วก็ล้มไปโอ้โหแขนเนี่ยนะฮะ

ต้องหอบต้องหิ้วหามขึ้นไปรักษาเลย
นี่นะครับคุณหมอดูอาการต่ออีก สามถึงสี่ วัน

มีน้ำบนพื้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องต้อง
ต้องระวังนิดนึงหรือว่าสายจูงหมาเนี่ยฮะ
อุบัติเหตุเล็กน้อยเกิดขึ้นได้นะคะ
คุยกันเพลินมาแบบนี้หมดเวลาซะแล้ว

ลาไปแล้วสวัสดีครับ สวัสดี ค่ะ สวัสดี ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว แล้วมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับ
ผมนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ และดูสดพร้อมกันทางไทยรัฐทีวีช่อง